ไปจากเครื่องบินมาสู่สนามมวยกันดีกว่า
ดราม่ามากันแบบยาวเหยียดค่ะ
เพราะว่าเป็นไฟล์สุดท้ายที่นะคะลูกชายของคุณเจ

จะต่อยนะคะคุณแบงค์ทิติค่ะคุณผู้ชม
ก็คือสรุปท้ายที่สุดแล้วคุณแบงค์ทิติชนะนะคะ

ตอนที่เขาพูดขอบคุณแฟนคลับ
มันมีช็อตนึงเดี๋ยวให้ดูคุณผู้ชมคือไม่

ใช่นะคะเหมือนแบบชูนิ้วกลางหลายคนก็โห

แล้วมันแบบทำไมทำอย่างนี้อะไรไม่เหมาะสม
แสดงความฮึกเหิมแต่มันดูไม่เหมาะสม

แย่งไมค์คุณกันตะถาวรไปนะคะ

แล้วกันก็คือแบบแก้สถานการณ์โดยการแบบทำเป็นมุกแบบ

เขาก็เลยกลายแบบอะไรเด็กอยู่เลย
ไปแย่งเขาได้ยังไงไม่มีมารยาทนะคะ
รวมไปถึงอองตวนที่เป็นโค้ดของเจ้าขุนก็พูดโวขึ้นมาอีก
ผมเนี่ยอยากจะทกจังเลย

ต่อสามลุมหนึ่งเอามือซ้ายข้างเดียวเลยนะคะ
ทางด้านพี่สมจิตก็ทำหน้าแบบเอียงว่ะ
เออนะคะก็คือแบบเฮ้ยมันไม่เหมาะสมหรือเปล่านะ
คืออย่างของเมื่อสักครู่เนี่ยก่อนก่อนหน้าที่เจ้าขุนจะชิงไมค์จากคุณกันเนี่ยมัน
ขุนเขามีการพูดในเรื่องของการแข่งขันไป
เสร็จปุ๊บเขาก็คงนึกขึ้นได้ว่ายังไม่ได้ขอบคุณแฟนคลับ
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นแหละนิดนึงอย่างน้อยก็ยกมือไห้พี่กันก่อน

โดนด่าว่าไม่มีมารยาทนะคะ
รวมไปถึงช็อตสุดท้ายที่เห็นเมื่อสักครู่นะคะ
ก็คือทางฝั่งทีมน้องเจ้าขุนเนี่ยแพ้
แต่ว่าพ่อก็คือทำแบบเซอร์ไพรส์มีเข็มขัดมาให้
เหมือนจัดเองให้เองอะไรอย่างนี้
นะคะก็เป็นดราม่ารอพี่เจมาเคลียร์กันดีกว่า

ไม่หลับไม่นอนนะคะแข่งเสร็จเมื่อวานก็มาล้อกันเลย อะ อืม